แล้วก็เป็นรถคันที่เขาต้องนอนอยู่อย่างนี้ค่ะ
มาตลอดทั้งปีเลยอยู่ในรถนอนในรถมาตลอดหนึ่งปี
เพราะว่าแม่กับพ่อเลี้ยงเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
นอนในบ้านไม่ได้นอนในบ้านแล้วมีอาการปวดเนื้อปวดตัวปากเบี้ยว

เด็กนอนในรถอยู่เป็นปีจนสุดท้ายเนี่ย
เมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงพบว่าเด็กกลายเป็นศพนะคะ
แต่ว่าศพนั้นก็ทิ้งปริศนาเอาไว้
เพราะว่ากระโหลกศีรษะของเด็กเนี่ยแตก
แล้วก็เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำตลอดทั้งตัว
วันนี้รู้สาเหตุแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กค่ะ
มีอะไรไหลไหม ก็มีเลือดไหลออกปากออกจมูก
เหมือนกัน ถ้ามันไม่มีสาเหตุอย่างอื่นเนี่ยมัน

ไปดู แล้วยังไงอะคะ ก็ต้องไปชนะ
สูตรที่ที่โรงพยาบาลครับ ใครให้ไปชันสูตรล่ะคะ ผมนี่แหละครับ ผมนี่แหละครับแม่ก็ส่วนแม่ครับนี่กฎหมายครับ ส่วนหลักศาสนาเราก็จะอิงหลักศาสนาให้
เนี่ยค่ะแม่เนี่ยไม่ยอมให้ตำรวจเอาศพเด็กไปชนะสูตรนะคะ
ไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจอ้างว่าขออยู่กับลูกเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วเรื่องที่ชาวบ้านบอกว่าให้เด็กมาอยู่ในรถนอนในรถ
มาปีนึงแล้วอะค่ะแม่บอกชาวบ้านใส่ร้าย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพแหลมงอบเนี่ยไปในที่เกิดเหตุ
เพราะว่ามีคนแจ้งว่ามีเด็กหกขวบเสียชีวิตในรถยนต์นะคะ
ศพเด็กเนี่ยญาติเอาออกจากรถไปไว้ในบ้านแล้ว
สภาพศพเนี่ยเลือดออกปากออกจมูกนะคะ
อยู่ห่างจากจุดที่จอดรถประมาณห้าสิบเมตร
แม่ก็อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
รอบบ้านชาวบ้านมามุงกันเพียบเลยค่ะ
เขาติดใจสาเหตุการตายของเด็ก
เพราะว่าเขาตั้งข้อสังเกตว่าเด็กอาจจะถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า

แล้วเด็กอายุหกขวบนอนอยู่ในรถทุกคืนเกือบ๑ปี
ทั้งที่เด็กมีบ้านแต่ไม่ได้นอนในบ้าน

ยืนยันบอกไม่ได้ทำร้ายลูกแน่นอน
ที่ผ่านมาคุยกับเด็กด้วยเหตุด้วยผล
ทำโทษด้วยการตีมันมีบ้าง
แต่ว่าตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาตีไปแค่สองครั้งเอง
แล้วสอนเด็กให้เข้มแข็งไม่ให้ถูกใครรังแก่
อันนี้คือเมื่อวานนี้ที่เขาให้การนะคะ
เจ้าหน้าที่ส่งศพเด็กนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ส่งศพเด็กไปโรงพยาบาลตราด

เชิญตัวพ่อเลี้ยงกับแม่ไปสอบปากคำอย่างละเอียดค่ะ
ล่าสุดผลการชนะสูตรออกมานะคะ
พบว่าเด็กเนี่ยร่างกายมีรอยฟกช้ำกระโหลกศีรษะร้าว
แขนหักขาหัก เอา โอ้โห
วัยวะภายในตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่
เด็กหกขวบเจอเรื่องแบบนี้ค่ะคุณนัทพงศ์
แล้วไปตรวจสอบไปสอบปากคำพ่อเลี้ยงสอบเข้มสอบหนัก
ล่าสุดรับสารภาพค่ะ
บอกวันนั้นเนี่ยลูกเซาซีจะไปขอจับปู
แล้วทำของหล่นตัวเองก็เลยหงุดหงิด
แล้วพลั้งมือเหวี่ยงเด็กไปเต็มแรงหัวกระแทกล้อ
แล้วก็เอาศอกกับแขนฟาดไปอีก
พลั้งมือเหวี่ยงไปเต็มแรงหัวไปกระแทกล้อ

คือพลั้งมือครั้งแรกแล้วเอาศอกกับแขนฟาดไปอีก
เนี่ยค่ะ แต่บอกไม่ตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้

รุนแรงแต่ว่าทีนี้เด็กอะทุกอย่างมันก็

ผมก็เลยพังมือทำร้ายไป

แล้วตำรวจถามว่าตอนแรกทำไมถึงปฏิเสธ
เลี้ยงบอกว่ากลัวความผิดที่ผ่านมาไม่เคยทำอะไรแบบนี้
แต่สุดท้ายเปลี่ยนใจมารับสารภาพเพราะว่าอยากให้เรื่องมันจบค่ะ
ส่วนแม่แม่มีส่วนทำร้ายลูกด้วยไหมนะคะอ่า
เขาบอกว่ามองว่าเป็นการตีลงโทษตามปกติเวลาดื้อ
อย่างเช่นทำการบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตำรวจนำตัวพ่อเลี้ยงไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็คือที่รถเก๋งจุดเกิดเหตุนะคะ

คือชาวบ้านเขาบอกว่าทุกครั้งที่เจอเด็กเนี่ย
ก็พบว่ามีร่องรอยบาดแผลตามตัวตลอด

แล้วพอถามบอกเอ้าทำไมหนูต้องไปอยู่บนรถ

ชาวบ้านบอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดีนะคะ

แต่ไม่มีใครกล้ายุ่งกับบ้านหลังนี้
เพราะว่าชาวบ้านบอกเขาชอบเล่นศัยศาสตร์

ตำรวจตอนนี้ค่ะแจ้งข้อหากับพ่อเลี้ยงแล้วค่ะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วเดี๋ยวก็จะต้องรอผลชนะสูตรที่ละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ระหว่างที่คุณวรพรอ่านข่าวนี้เล่าข่าวนี้
ที่ไลฟ์อยู่อ่านไม่ได้สักข้อความหนึ่ง

แล้วเด็กหกขวบต้องเจอเรื่องแบบนี้คนเดียวนะคะใช่ฮะครับ